คุณมาดูเรื่องที่สภากันหน่อยไหมเมื่อวานนี้
แหมหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ
ตามข่าวอยู่คิดว่าเขาจะมีการวางมวยกันซะแล้ว
หลายคนก็สายหัวแล้วฮะเพราะว่าบ้านเมืองก็กำลังวุ่นวายอยู่
แต่ว่าในสภาก็วุ่นวายเหมือนกันนะฮะ
กรณีนี้กรณีสสพี่เต้กับคุณศิระ
จริงเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากตอนที่
คุณเต้มงคลกิจเขาก็มีการออกมาพูดก่อนหน้านี้
เรื่องกรณีที่ถ้าเกิดนายกไม่สามารถทำตาม
ไม่สามารถจัดการเรื่องความวุ่นวายที่คนมาชุมนุมกันได้
คือคุณเต้ก็กลายเป็นพาดหัวข่าวเมื่อวานนี้นะ
เต้มงคลกิจสิ้นรักประยุทธ์ซะแล้ว
ก็มาเรียกร้องกรณีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
หากไม่สามารถจัดการเรื่องของการชุมนุม

ผมก็เตือนท่านนายกในฐานะสอสอคนหนึ่ง

ถ้าท่านทำไม่ได้ท่านลาออกไปซะ

อันนี้คือสิ่งที่คุณเต้มีการออกมาพูดถึงเรื่องนี้

ก็มีการออกมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้

ใช่คุณศิราก็บอกว่างงนะงงพฤติกรรมของนายมงคลกิจ
แล้วมันก็อาจจะมีคำพูดบางช่วงบางตอนเนี่ยที่มันไปบาดจิตบาดใจคุณเต้มงคลกิจนะ ครับ
เพราะว่ามีการพูดบอกว่าให้ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงา
พฤติกรรมที่ผ่านมาของเต้เนี่ยก็มีแต่สร้างเรื่องสร้างวิรกรรมนะฮะแนะนำเลย
เอ้ยไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงานะฮะมองตัวเองซะบ้าง
แล้วก็ต้องการผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าถึงออกมาพูดแบบนี้
พูดถึงเรื่องประเด็นเงินหมดด้วยไงถามว่าเงินหมดหรือเปล่า
ทีนี้พอมีการออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โห
เงินหมดหรือเปล่าเดี๋ยวขอขยายความนิดหนึ่ง
เพราะคุณศิระบอกเต้เต้เงินหมดหรือเปล่าช่วงนี้
อยากได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่าอยากได้ผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
เต้เอาเงินเดือนสอสอไปบริจาคช่วงโควิดหมดแล้ว
ถ้าเงินหมดมาบอกผมเดี๋ยวผมช่วย

พอคุณเต้มงคลกิจได้ฟังแบบนี้แล้วก็โมโหสิคะ

คือของขึ้นอะของขึ้นแล้วหลังจากที่พอ
คุณศิราแถลงข่าวเสร็จเนี่ยนะคุณมงคลกิจก็โทรหาเลย
โทรหานายศิราทันทีแต่ว่าตอนนั้นคุณศิราไม่รับสาย
แล้วนายมงคลกิจก็ไม่หยุดนะไม่หยุดโทรนะ
หลังจากนั้นส่งข้อความไปหาอีกค่ะ
ซึ่งส่งข้อความไปเนี่ยบอกว่าถ้าแน่จริงมาเจอกัน
คือโทรเข้ามือถือหลายครั้งเลยคุณศิระไม่ไม่รับนะฮะ
แล้วก็ส่งข้อความไปคุณเต้ส่งข้อความไป
ถูกต้องแต่ว่านายมงคลกิจเดินตามหานายศิระในสภาค่ะ
ทีนี้สอสอพักเล็กเขาก็รู้ไงว่าตอนนี้เต้ของขึ้นแล้ว
กังวลว่ามันจะมีเรื่องกันในสภาไหม
เพราะว่ามีตอนที่นายมงคลกิจเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวจะไปดักต่อยนายศิระที่ทางออกของรัฐสภา
ผู้สื่อข่าวได้ยินดังนั้นไปดักรออยู่ตรงทางออกของรัฐสภาเหมือนกัน
ใช่ ค่ะประตูด้านหน้าเนี่ยนะฮะเอ๊ะถ้าคุณศิระเดินออกมาคุณเต้ดักอยู่จะต่อยกันไหม อืม
แต่สุดท้ายคุณผู้ชมมันไม่เกิดเหตุขึ้นไม่เกิดการวางมวยขึ้นนะ
เพราะว่าคุณศิระเนี่ยออกจากรัฐสภาไปแล้ว แล้วทีนี้ค่ะมันไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงก็จริง ครับ
พอสักประมาณห้าโมงเย็นเท่านั้นแหละ คุณเต้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เลย ครับ
เขียนเอาไว้ในเพจเฟซบุ๊กบอกว่าไอ้ศิระแบบนี้เลยนะนี่นี่นี่
กูเจอมึงที่ไหนกูจะเอาให้ฟันร่วงหมดปากรู้จักกูน้อยไป
หลายคนพอเห็นข้อความแบบนี้นี่สอสอคุยกันเหรอเนี่ย
แต่ดิฉันเข้าไปดูนะก็มีพวกสสพักเล็กมากดไลค์ข้อความด้วย
แล้วก็ในแฟนเพจเนี่ยนะคะคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
บางคนก็บอกว่าให้คุณเต้ใจเย็นอย่าใช้อารมณ์
นี่คุณบางคนนี่คือเปิดอัตราต่อรองเลยนะจำได้ไหมเต้เต้เมื่อก่อนเนี้ย
คุณเต้เคยบอกว่าสมัยเรียนเนี่ยเคยมีเรื่องกับคู่อริไงสามสิบต่อหนึ่งมาแล้ว
เขาก็เปิดอัตราต่อรองกัน โอ้อย่าไปตีกันในสภาเลยนะ เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
สอสอก็ต้องใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยกันนะฮะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้หลังจากที่คุณเต้โพสต์ไปไม่นานเนี่ยนะ
แล้วทีนี้คือคุณเต้เนี่ยบอกบอกว่าข้อความเนี่ยมันหายไปเองเออคุณเต้ไม่ได้บอกว่าลบนะ
พูดถึงบอกว่ามันหายไปเองแต่ฝากฝั่งของนายศิระค่ะแคปเอาไว้ได้ทัน
แล้วก็เขียนข้อความค่ะบอกว่าเต้พลาดแล้วสิบโมงเจอกันที่สอนอทุ่งสองห้อง
หมายถึงสิบโมงวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ทีนี้เราก็เลยตามไงอยากรู้ว่าเป็นยังไง ครับ
เพราะจริงนะเมื่อวานผู้สื่อข่าวโทรไปถามคุณศิระถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
คุณศิราก็บอกว่าผมเห็นข้อความแล้วที่นายมงคลกิจโพสต์เนี่ย
เตรียมที่จะดำเนินคดีข้อหาข่มขู่ให้สังคมไปตัดสินเอาเองนะ
ว่าคนที่จะมาเป็นสอสอมีวุฒิภาวะแบบนี้ได้ไง
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะ ตามนัดหมายเพราะว่าคุณศิระก็ไปแจ้งความ
แล้วนักข่าวของเราก็ไปรอทำข่าวอยู่อยากฟังคุณศิระพูดนิดนึงอะค่ะ

และเมื่อเช้าเห็นให้สัมภาษณ์ว่า บันดาลโทสะมันไม่ใช่บันดาลโทสะครับ
มันเป็นเรื่องของสันดานคนหรือไม่วันนี้เราก็จะสั่งสอนนะครับ
ให้โหวตเรียนสสอันธพาลคนหนึ่งนะครับ
ให้รู้กฎหมายบ้างถึงว่าเป็นนักเลง นี่ลบเฟซเฉย

ในเวลาราชการก็เป็นสสถูกปะ นอกในเวลาราชการก็เป็นประชาชนคนธรรมดาถูกปะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำอะไรแบบประชาชนทั่วไปได้
สสก็มีความรู้สึก มีความเจ็บ มีความปวด มีความเจ็บใจเหมือนกันถูกปะ
เป็นเรื่องปกติเราเป็นมนุษย์เนี่ยถูกไหม นะฮะก็
สสิระนะครับไปแจ้งความ
ให้สัมภาษณ์ส่วนสสเต้ก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยรัฐทีวีของเราเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็นี่ดิฉันดูนะเอาจริงคุณผู้ชมทางฝากฝั่งคุณเต้เนี่ย
เขาก็มีการโพสต์ เมื่อสิบห้าชั่วโมงที่แล้วโพสต์บอกว่า โพสต์ล่าสุดนะ
ผมยอมรับผมมันเลือดนักเลงผมเป็นคนรักความยุติธรรม
ไม่ชอบเห็นใครถูกรังแก่ไม่เคยข่มเหงใครก่อนรักพวกพ้อง
แต่ผมก็ไม่เคยเก็บสวยบ่อนตู้ม้าตู้สล็อตเข้าตัว
มีแต่หาวิธีนำรายได้เข้ารัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชน
และล่าสุดนะฮะคุณเต้ก็ทิ้งปริศนาแฉนักการเมืองดังอีกเรื่องหนึ่ง
นักการเมืองดังหนุ่มใหญ่รูปหล่อเสียขายบ้านมีเมียไม่น้อยกว่าสามคน
ชี้แจงปปชแค่คนเดียวเองฝากไปชี้แจงเพิ่มนะเด็กนายเขาคงอนุโลมนะ
เอ้าเนี่ยคุณเต้ช่วงนี้เปิดศึกเหลือเกินนะครับ ส่วนเมื่อ วานเนี่ยคู่ซี้ของคุณศิระ ใช่ค่ะ
หลายคนเดาถูกใครรู้ไหม คุณปรินา คุณปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยบอกว่าการกระทำของสสเต้
ถือว่าไม่มีวุฒิภาวะของสสแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของสภา
เสื่อมเสียชื่อเสียงถูกเหมารวมว่าสสมีนิสัยนักเลงกันทั้งสภา
ดังนั้นเดี๋ยวบ่ายวันนี้ค่ะคุณปรินาจะไปยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร
จะไปฟ้อง คุณชวน จะไปฟ้อง คุณชวนหลีกภัย ให้ตรวจสอบ ใช่ ถูกต้องให้ตรวจสอบเรื่องจริยธรรมของคุณเต้ด้วย
แต่เอาจริงนะของคุณเต้นี่คุณเต้เขาก็บอกเหมือนกันบอกว่า
เขามีการมอบหมายให้ทนายความไปแจ้งความ ยี่สิบห้า สิงหาคม
อันนี้คือทางฝากฝั่งของคุณเต้ด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าคุณศิระไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
อยากให้พูดจากันดีนะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่คนที่อยู่นอกสภาเขาได้เห็นนะฮะ